ต่อกันที่เรื่องของงานด้านการเกษตรกันบ้างค่ะ
ซึ่งรองประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เตรียมที่จะเปิดโครงการพัฒนาเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะสำหรับงานเกษตรในประเทศไทย
ภายใต้องค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน
อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสกลนครค่ะ
นายเลิศวิโรธโกวัฒนารองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
เปิดโครงการพัฒนาเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ภายใต้องค์ความรู้ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน
เนื่องมาจากพระราชดำริที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน
ในบ้านนานกเขาตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีแนวพระราชดำริ
ให้จัดตั้งศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพาน
เพื่อที่จะศึกษาวิจัยสาธิตและทดลอง
พืชดินและน้ำรวมไปถึงป่าไม้และวิถีของชุมชน
แล้วก็ขยายผลไปยังประชาชนต่อไปค่ะ
โดยพัฒนาภายใต้องค์ความรู้ของศูนย์ภูพาน
ที่ประชาชนทั่วไปสามารถนำไปประยุกต์ใช้
ประกอบเป็นอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้ครอบครัวนั้นยั่งยืนค่ะ
ที่ผ่านมาศูนย์แห่งนี้นะคะได้ค้นคว้าวิจัยและก็ทดลอง
รวมกว่า สองร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่อง
แล้วก็ได้ขยายผลสู่ภาคประชาชนแล้ว สิบเก้า เรื่องนะคะ
ซึ่งก็สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ในหลายด้าน
มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมแล้วกว่า ห้าพัน คนค่ะ ครับ
สำหรับผลงานโดดเด่นที่ประชาชนทั่วไปสนใจมาเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของสัตว์
จัรย์ ไก่ดำภูพาน หนึ่ง สอง และ สาม หมูดำภูพานหนึ่งและ สอง และวัวดำภูพานค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ซึ่งผู้บริโภคเนื้อตอนนี้ ครับ อ่าฮะครับ เมื่อสักครู่ได้เห็นไปแล้วนะ ฮะ
กำลังนิยมในตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศเลยนะคะ
รวมทั้งผลผลิตผ้าย้อมครามและลิ้นจี่พันนครพนมหนึ่งเป็นต้นค่ะ ครับ